คุณผู้ชมเห็นดราม่านี้กันแล้วหรือยังคะที่มีคลิปลงใน ติ๊กต็อก เป็นศึกแม่ค้าปะทะตาหลานที่เปิดหมวกเต้นอยู่ที่ตลาดแห่งหนึ่ง
เขาบอกว่าคลิปนี้เนี่ยคนเข้าไปคอมเมนต์กันเยอะมากเลยแม่ค้านี่ถึงกับทัวร์ลงเลย ลองไปดูคลิปนี้กันหน่อยค่ะ
นี่ค่ะคือคลิปนี้เนี่ยเห็นคำบรรยายใต้คลิปไหมจิตใจทำด้วยอะไรเหตุการณ์คร่าวคาดว่าน่าจะเป็นตากับหลานน้อย
คือมีคุณตากับหลานสาวตัวน้อยมาเปิดหมวกหารายได้นะคะ ซึ่งคุณตาเป็นคนเปิดเพลงให้หลาน
ต้นแล้วก็มีแม่ค้าแถวนั้นเนี่ยตะโกนมาบอกให้ตาเบาเสียงเพลงหน่อยได้ไหม
แล้วก็เดินมาต่อว่าแบบในคลิปหลายคนก็บอกอุ้ยทำไมต้องต่อว่ากันแรงขนาดนี้อะ
ก็เป็นคุณตาแก่คนนึงกับหลานตัวน้อยเองอะไม่เห็นใจกันหน่อยเหรอ
ทีมข่าวเราก็เลยตรวจสอบเพราะว่าตรงนี้เนี่ยคือตลาดนัดในหมู่บ้านที่อำเภออุทัยจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะคะ
เป็นตลาดนัดใหญ่เลยแหละแล้วเขาจะแบ่งล็อกให้เช่าค้าขายไง
ทีนี้เราก็ลงพื้นที่ไปแต่ว่าไม่เจอตาหลานนะคะ
แม่ค้าแถวนั้นบอกว่าปกติตากับหลานคู่นี้เนี่ยจะมาสองสัปดาห์ครั้งนึง
เราได้คุยกับแม่ค้าคู่กรณีที่เห็นในคลิปคุณรัตนาพรค่ะ
ที่ได้คุยเพราะว่าเธอไปแจ้งความนะ เอาเลยฮะ

คือยอมรับว่าตอบว่าคุณตาจริงเรื่องเปิดเพลงเสียงดัง
แต่ที่มันขึ้นเป็นเพราะว่าพอเตือนปุ๊บ
ตาแกเล่นเปิดเพลงดังเร่งเสียงให้ดังขึ้นอีก
แล้วก็มีการโต้เถียงยียวนจนเธอโมโห
เธอก็เลยถามบอกนี่เสียค่าที่เหมือนคนอื่นเขาไหม

ตาไปเสียค่าที่ก่อนแล้วจะมาลงตรงไหนก็ลงเลย

พอเดินไปบอกเขาเขาก็ไม่ฟัง

หนูก็จะบอกลุงเบาหน่อย

ใครก็ไม่รู้เรื่องแต่มันดังจริง
แต่หนูว่าไม่ใช่ว่าคนใจร้ายนะ
หนูซื้อน้ำแจกเพื่อคนขอทานทั้งนั้นไปถามก็ได้
คือเขาไม่รู้ที่มาที่ไปเขาไม่สมควรเอาไปลง

คือเสียงดังมากจนเธอคุยกับลูกค้าไม่รู้เรื่อง

ทีมข่าวเราก็เลยไปถามพ่อค้าแม่ค้ารายอื่นนะคะ
เขาบอกว่าเมื่อก่อนคุณตาจะมากับคุณยาย
แต่หลังเห็นพาแต่หลานตัวน้อยมา
แล้วก็เริ่มเปิดเพลงดีดพินตั้งแต่บ่าย
จริงพ่อค้าแม่ค้าก็เคยไปบอกคุณตาเหมือนกัน

ก็ซื้อน้ำให้ขอทานดื่มบ้างอะไรบ้าง

ก็เลยหัวร้อนกันขึ้นมา อ่า